ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคงจำได้เจ้าสาวที่ขึ้นเวทีคว้าไมค์
แล้วก็ประกาศบอกเลยวัยรุ่นที่มาก่อเหตุทะเลาะวิวาสในงานแต่งงานของเธอ
แล้วทำให้งานต้องเลิกเนี่ยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมนาทีที่เจ้าสาวขึ้นไปไปดูกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ปู่กู แล้วกูจ้างวงดนตรีมามึงถามกูไหมว่ากู จ้างมาเท่าไหร่ กูจ้างมาแพง จับมันมา คือ ต้องบอกว่าคลิปคลิปนี้เนี่ย ในโลกออนไลน์ฮือฮามากจ
เราไม่ค่อยเห็นเจ้าสาวที่ออกมาถือไมค์
แล้วต่อว่าวัยรุ่นที่มาต่อยตีกันในงานของเธอ
ที่จังหวัดขอนแก่นคือเธอเนี่ยจ้างวงดนตรีมาเล่นในงาน
สุดท้ายเกิดขึ้นจริงก็เลยทำให้เจ้าสาวเนี่ย
เดือดสุดนะคะถึงขั้นที่เราเห็นกันในคลิปนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าสาวท่านนี้ค่ะ
คุณวนิดาศรีเบ้าหรือคุณอ้ำค่ะ
บอกคืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่แต่งงานเนี่ย
ก็ตั้งใจจัดงานขึ้นมาเพื่อให้คุณปู่ได้เห็น
ให้เห็นหลานเป็นฝั่งเป็นฝา ก็จ้างวงดนตรีมาแสนนึงจากนครราชสีมาให้มาเล่นในงาน
ตั้งใจที่จะมอบความสุขให้คนในหมู่บ้านมาร่วมฉลองกัน
เล่นไปได้สักประมาณสามชั่วโมงโอ้มีคนมาต่อยตีกันในงาน
พ่อของเธอเนี่ยเข้าไปถามว่ามีเรื่องอะไรกันปรากฏว่านายซัดดำคนในหมู่บ้าน
ต่อยพ่อเธอค่ะพ่อหลบทันทุกคนก็เลยไปช่วยพาพ่อออกมา
แล้วแจ้งตำรวจให้ไปจับตัวจังหวะนั้นนะคะที่ทำให้เธอบอกทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วก็เลยขึ้นเวทีแล้วพูดอย่างที่เราเห็นในคลิป
คือเธอรู้สึกว่ามีคนมาทำร้ายพ่อเธอด้วยนะคะ
ตอนนั้นเป็นจังหวะที่นายซัดดำเองเนี่ยก็วิ่งหนีไปได้นะคะ
ยืนยันบอกจะเอาเรื่องนายซัดดำให้ถึงที่สุดต้องใช้เงินมา แปดหมื่นห้าพัน บาทเป็นค่าเสียหายค่ะ ป้ายงานก็มีติด มันต้องมาหยุดทุกอย่าง
เพราะคนคนเดียวอย่างนี้ หนูก็เลยเดี๋ยวขึ้นไปพูดเอง เพราะก่อนที่จะให้วงดนตรีเริ่ม หนูก็บอกไปแล้ว หนูก็แจ้งไปแล้วว่าคุณถ้าคุณทะเลาะวิวาทกันในงาน คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้งานนะ
ทุกอย่างค่ะ ทีนี้ป้ายงานก็มีติดด้วย ทีนี้หนูก็เลยขึ้นไปพูดเพิ่มเติมแต่หนูก็พูดตามในใบที่เขาเขียนไว้นั่นแหละไม่มีตังค์มึงอย่าห้าวอะค่ะ ทางฝั่งงานเขาบอกว่านายซัดดำนี่แหละเป็นต้นเหตุนะคะ
คราวนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนายซัดดำชี้แจงค่ะ
นายซัดดำเองเนี่ยเปิดเสื้อให้ผู้สื่อข่าวดู
แล้วยอมรับบอกเมาแล้วก็ เข้าไปในงานแต่งเขาก็ไปเต้นกับพี่ๆน้องๆ อืม
แต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยลุมทำร้ายเขาจนสลบ
แล้วก็ทำร้ายต่อจนต้องวิ่งหนีกลับบ้านเอาตัวรอด

ซึ่งถ้าเราฟังก็จะค่อนข้างขัดแย้งกับทางเจ้าภาพที่บอกว่า
นายซัดดำไปชกพ่อเจ้าสาวก่อน

นายสดำยืนยันบอกว่าไม่ได้สร้างความวุ่นวายในงาน
แล้วเรียกเงินมา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่าวงดนตรีเนี่ยไม่มีให้หรอก
ถ้าผิดจริงก็ขอยอมติดคุกค่ะ พอแต่ออกมาแล้ว ก็มาถือเขาตีอีก ตีแล้วสลบแล้วเขาก็ลากผมไปตี แล้วก็หาว่าผมไปหาเลี้ยงเขา ไปในงานเขาไปวุ่นวายในงานเขาทั้งนั่งที่เถือกทางเจ้าภาพอะลากผมไปตีไปค่ะ

ก็ขอความเป็นธรรมนะคะกับผู้สื่อข่าวบอก
แม่ค้าที่รู้จักกันมาเล่าให้ฟังว่าลูกชายเดินไปเต้นหน้าเวที
แล้วก็ชูไม้ชูมือตามภาษาคือตามจังหวะเพลง

คิดว่าลูกชายเนี่ยคือชูนิ้วกลางว่าเขา
เจ้าสาวก็เลยเข้าไปผลักลูกชาย

แล้วแม่บอกด้วยว่าถ้าเจ้าภาพมีหลักฐานมีกล้องวงจรปิด
เอามาเปิดให้ดูเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง
ถ้าลูกชายผิดจริงก็ให้ตำรวจดำเนินคดีไป
แต่ว่าค่าปรับ แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยคงไม่มีให้

เพื่อเอาหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าภาพเขายังไม่มีเลย
นี่ค่ะ ก็สองฝั่งนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน

แต่ว่าพยายามไปงานแบบนี้อย่าไปมีเรื่องกับเขา
เพราะตอนนี้ผมเห็นเจ้าภาพหลายคนใช้วิธีนี้นะ
ซึ่งก็ได้ผลเอาตังค์มานะครับค่าเสียหาย